มีคดีที่เป็นการฆาตกรรมแล้วก็อำพลางศพเกิดขึ้นอีกแล้ว
แล้วคนก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตาย
เรื่องนี้มันสืบเนื่องมาจากเมื่อสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นนายนบโสพลวสุอายุสามสิบหกปี
ไปแจ้งความที่สอนอทุ่งครุ
บอกว่าภรรยาของเขาหายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์
ค่ะ หลังแจ้งไปได้สามวันตำรวจก็พยายามเรียกมาสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็บ่ายเบียงไปบ่ายเบียงมา หลังจากนั้น นายนบก็หายตัวจากบ้านไปเลย
มจนทางญาติเขาสงสัยมาดูที่บ้าน พบกองทรายอยู่ข้างบ้านเป็นกองทรายที่ไม่เคยมีมาก่อน
ใช่ค่ะผิดสังเกตก็เลยให้เจ้าหน้าที่ที่มัศยิตด้วยนะคะ
ก็มาขุดกองทรายนี้สิ่งที่เจออันดับแรกคือมือโผล่ขึ้นมาจากกองทรายเนี้ย
ภรรยาที่นายนบบอกว่าหายตัวไปเนี่ยกลายเป็นศพไปแล้ว
ใช่ทางญาติบอกว่าจำได้จำเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้ใช่แน่
นี่ฮะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ถนนประชาอุทิศซอยแปดสิบหกแขวงบางมดเขตทุ่งครุกอทม.
เนื้อที่ประมาณเจ็ดสิบห้าตารางวา รอบตัวบ้านมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ
ตรงบริเวณซอกทางซ้ายมือของบ้านเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ย
มีกองทรายนะฮะกองทรายแล้วก็พื้นดินอยู่ในลักษณะเหมือนกับ ถูกฝังกลบอะไรบางอย่าง
เป็นกองทรายที่ญาติญาติบอกว่าไม่มีที่บ้านแห่งนี้ไม่มีค่ะ
ก็เลยขุดนะครับขุดลึกลงไปได้แค่ราวหกสิบเซนติเมตร
พบศพนางอิสดาอุสาเพียรอายุสามสิบห้าปี
ภรรยาของนายนบเจ้าของบ้านถูกฝังอยู่ใต้ดินนี่ฮะโอ้โหกลายเป็นเรื่องเลยทีนี้
ใช่ค่ะแล้วคนแถวนั้นบอกว่ามีรถขนทรายเข้ามาที่บ้านหลังเนี้ย
ช่วงวันที่สี่ กุมภาพันธ์แบบผิดสังเกตมาตั้งสองครั้งแน่ครับ
ใช่โอ้โหแล้วนี่ไปแจ้งความเอาไว้เมื่อสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
แสดงว่าจากสี่มาสิบเจ็ดนี่ นะ ใช่
ก่อนที่จะหายตัวไปหลังจากแจ้งความสามวันนะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับซึ่งคดีอยู่ที่สอนอทุ่งครุนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจนพบศพแล้วนะฮะ
สำหรับผู้ตายคือนางอิสดาอุตสาเนี่ยนะครับ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นสภาพศพนั้นถูกฝังดินนอนคว่ำหน้าอยู่
แล้วก็เริ่มเน่าเปื่อยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณสองสัปดาห์ ผลการตรวจสอบร่างกายผู้ตายพบบาดแผล
คล้ายถูกยิงด้วยกระสุนปืนไม่ทราบชนิดที่ศีรษะด้านหลัง
บริเวณแผ่นหลังเหนือสะโพกมีแผลชะกันคล้ายถูกแทงด้วยของมีคมนะฮะ
พลตำรวจรีสำริทตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบานแปด
กล่าวว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
และเตรียมขอสารออกหมายจับนายนบโสพลวสุสามีของผู้ตาย
เนื่องจากตำรวจพบพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักเพียงพอ
ทำให้เชื่อได้ว่านายนบเป็นผู้ก่อเหตุ
แต่ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับเนื่องจากอยู่ในสำนวนคดี
นี่คือภาพของสามีของผู้ตาย
หลังจากที่พบศพ ตัวนายนบเองนั้นหายจากบ้านไปก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนหน้านี้ไปแจ้งความว่าภรรยาหายตัวไป
พนักงานสอบสวนพยายามเรียกนายนบมาสอบถามรายละเอียด
แต่บ่ายเบียงไม่มาตามนัดแล้วก็หายตัวไปเลย
ญาติผู้ตายเอกใจมาดูที่บ้านซึ่งปกติแล้วผู้ตายอยู่กับสามี
แล้วก็ลูกรวมทั้งหมดหกคนจนพบว่ามีพิรุษที่กองทรายข้างบ้าน
ที่ไม่เคยมีมาก่อนก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันขุด
แล้วก็พบศพ เจ้าหน้าที่ประจำมัศยิตที่อยู่แถวบ้านนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายกับสามีประกอบอาชีพเป็นในหน้าจัดหาบ้านเช่าและห้องเช่า
แต่ตอนนี้คาดว่าจะไม่ได้ทำงานอะไร เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ญาติของผู้ตายไปตามให้มาช่วยดูแล้วก็ลองขุดดินบริเวณจุดพบศพ
ปรากฏว่าขุดไปได้ไม่เท่าไหร่ฮะสักแค่ สามสิบถึงหกสิบเซนติเมตร
ถึงกับผงะเมื่อพบมือของผู้ตายโผล่ออกมาซึ่งญาติบอกว่านี่คือมือของนางอิสดา
ค่ะที่หายตัวไป จากการสอบถามรอปภของหมู่บ้านบอกว่า
เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์เห็นรถบรรทุกทรายนำทรายมาส่งที่บ้านหลังนี้สองเที่ยว
ก็ไม่รู้ว่านำมาทำอะไร เบื้องต้นตำรวจตั้งปมสังหารว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาท
ในครอบครัวแต่ยังไม่สามารถระบุได้ ว่าผู้ต้องหาลงมือฆ่าภรรยาอย่างไร
เป็นการก่อเหตุที่บ้านหรือสถานที่อื่นแล้วนำศพมาฝังอำพลางคดีต้องรอจับตัวได้
แล้วก็สอบสวนอย่างละเอียดขณะที่ความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้าย
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่ตอนนี้มีเบาะแสว่าผู้ต้องหาหลบไปที่จังหวัดหนึ่ง
ทางภาคตะวันออกนะฮะ
สาเหตุเนี่ยมัน เรายังสันนิษฐานอะไรไม่ได้แต่จากพยานแวดล้อมเนี่ยเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัว นะครับ
ระหว่าง ระหว่างของ สามีกับภรรยากัน เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวมากกว่า
คือพยานรอบบ้านเนี่ยก็เห็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งที่มีเป็นประจำนะครับ
หลังจากที่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะฮะ เราก็น่าเชื่อว่า น่าจะมีส่วนนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจแล้วก็ถือเป็นข่าวที่คึกโครมนะครับ
ก็เป็นที่คาดหวังของสังคมนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรที่ไม่ผิดพลาดนะครับ
เราก็จะให้ความละเอียดรอบครอบนิดหนึ่งในการพิสูจน์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นคนตายเป็นใครนะครับสาเหตุการตายหรือตายสถานที่ตายตายที่ไหนนะครับ
เราต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะจะได้เกิดความเป็นธรรมกันทุกฝ่าย
อย่างเรื่องรอยถูกยิงด้านหลังท้ายถอย ตรงนี้ตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบร่องรอยการใช้ปืนในบ้านเนี่ย
อันนี้ไม่มีนะไม่พบก็เลยไม่รู้ว่า ไปยิงกันที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ยังพุ่งไปที่เรื่องการทะเลาะระหว่างสามีภรรยา
ไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องของทรัพย์สินเพราะว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรของผู้ตายที่หายไป
เชื่อว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนก็เหลือเพียงแค่การติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ ก็ขาดการติดต่อไปเลยไม่สามารถติดต่ออะไรได้เลย
ญาติญาติก็ติดต่อไม่ได้โซช่งโซเชียลอะไรนี้ก็หายเงียบไปเลยนะครับ ข้อมูลเชิงลึกจากฝ่ายสืบสวนพบว่าเมื่อปีห้าเก้าผู้ตายกับสามีเคยตัดสินใจแยกกันอยู่มาระยะหนึ่งนะครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่ด้วยกันไม่กี่เดือนแต่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด โดยเฉพาะช่วงสามปีที่ผ่านมา
ญาติของผู้ตายแล้วก็ญาติของฝั่งผู้ต้องหาให้ข้อมูลตรงกันว่าทั้งคู่นอกจากทะเลาะกันแล้วเนี่ยทั้งคู่ต่างฝ่าย ต่างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิต อืม
ญาติของผู้ตายวันนี้ก็เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาโดยจะละหมาดที่มัสยิดในซอยสุขสวัสดิ์หกสิบหก
ก่อนนำไปทำพิธีฝังที่กูโบในซอยประชาอุทิศหกสิบเก้า โดยญาติญาติก็ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมาก ที่ต้องมาพบศพกันในลักษณะแบบนี้ อืมค่ะนะคะ